และก็หลักคิดของผู้บริหารที่มีชื่อเสียงขององค์กรต่างๆครับ
เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณผู้ชมให้เกิดประโยชน์นะครับ
ปัจจุบันครับอยู่ในมือของผู้นำทัพคนใหม่คือคุณรุ่งโรธรังสิโยภาสนะครับ
เข้ามาสารต่องานนำไปสู่เป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะครับ
เขาบอกว่าหลักการบริหารทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
บอกว่าการบริหารคนเนี่ยต้องใช้กีฬาเข้ามาเชื่อมคนกับงานเข้าด้วยกัน

ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ยุคของผู้บริหารคนล่าสุดรุ่งโรศรังสิโยภาส
ที่ท้าทายจึงไม่ใช่แค่การพัฒนาธุรกิจให้เติบโตและมีกำไรต่อเนื่อง
แต่คือการเตรียมพร้อมให้ทีมงานทุกคนพร้อมก้าวไปด้วยกัน
การทำงานทุกๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในการทำงานในทุก ธุรกิจทุกระดับทุกอะไรต่างๆเนี่ย
ถ้าคนที่เรียกว่ามีความสามารถทำเองซะหมดทุกเรื่องเนี่ยนะ
อย่างที่บอกองค์กรมันจะช้ามาก
นะแล้วก็มันไม่ได้เป็นการที่ฝึกฝนให้คนในระดับถัดมาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
พอเราปล่อยให้คนในระดับน้องๆเนี่ยทำไปหมดทุกอย่างเนี่ย
มันเหมือนกองเชียร์ นะฮะ โค้ชหรือกองเชียร์บางทีอยากลงไปเล่นเอง
บางทีไม่ได้ดังใจ แต่เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับตรงนี้
คนเราเนี่ยผมคิดว่าเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมากกว่าการที่ทำในสิ่งที่ถูก
องค์กรก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้มันคือเรื่องของการที่ทำยังไง
ที่จะให้องค์กรมีโอกาสได้เรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติ
น้องๆทุกคนเนี่ยได้ลงมือคิดเองทำเอง มีโอกาสผิด
ผิดแล้วมีโอกาสแก้ตัว มีโอกาสแก้ตัวแล้วมีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า
แล้วก็ทำใหม่ขึ้นมาได้ผมก็เชื่อว่าถ้าอย่างเงี้ยองค์กรของเราก็จะอยู่ต่อไปได้ในระยะยาว
แม้ธุรกิจต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม
การแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้น
และพัฒนาไม่หยุดยั้งโดยเฉพาะการพัฒนาคน
จะอยู่ได้เนี่ยเรื่องของคนเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าคนเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ นะอุปกรณ์ก็คือองค์ความรู้ตรงนี้ นะฮะองค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาคนนี่คือการที่เรามองไปข้างหน้าเสมอว่ามันมันเลี่ยงไม่ได้ ครับ
เราจะพัฒนาลูกลงไปเลยโดยเราไม่ได้ดูเลยเหรอฮะว่า
เศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันจะไปทางไหน มันทำไม่ได้
หลายๆคนมองว่าพัฒนาคนเนี่ยมันคือด้านเดียวนะ

มันไม่ใช่นะ การพัฒนาคนเนี่ยถ้าพัฒนาคนอย่างดีเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าเรื่องของคนเนี่ยมันคือเรื่องที่เกี่ยวพันกับธุรกิจในทุกมิติเลย
พัฒนาคนก็คือการพัฒนาธุรกิจของเรา
ยามพักจากเก้าอี้ในห้องสี่เหลี่ยม
เพื่อดูเกมกีฬาพร้อมกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง
โดยเฉพาะร่วมกันเชียร์ฟุตบอล
คือจริงๆดูบอลนี่มันก็สนุกอย่างหนึ่งนะ

เก่าด้วย ใช่มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคกับเราอะนะฮะ
อีกอันหนึ่งที่สนุกก็คือว่ามันมีโอกาสนะที่เพื่อนๆ

มากันดูทีนึงห้าคนสิบคนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เชียร์ด้วยกันสนุกด้วยกัน
เชียร์ฟุตบอลนอกจากให้ความสุขความสนุกสนานและความเพลิดเพลินแล้ว
ยังช่วยเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนในองค์กรเข้าด้วยกัน
ที่สำคัญคือให้แง่คิดที่นำไปปรับใช้ในการทำงาน
และการดำเนินชีวิตได้อีกด้วย
คือฟุตบอลเนี่ยเนื่องจากมันเล่นเป็นทีมนะมันเล่นเป็นทีม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราจะเจอเลยนะว่าถ้าดูแต่ละคนนะ
นะฮะนักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยทีมนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย
เอาแต้มทุกคนมารวมกันเนี่ยน่าจะชนะเด็ดขาดเลย
แต่บางทีแพ้ เพราะว่าทีมเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้นะ
หรือว่ามันมีตัวที่เด่นคนเดียวมันไม่มีการเล่นที่เป็นทีมเวิร์กที่ดี
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะ
การที่มันเป็นซุปเปอร์สตาร์คนเดียวเนี่ยในแง่ของบริษัท
ในแง่ของการบริหารงานเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องการันตีเสมอไป
ว่าจะทำให้องค์กรสำเร็จได้
แต่ถ้าสมมุติว่าทีมงานดี มีเข้าขากันดี
มี give and take นะฮะไปด้วยกันได้เนี่ยนะ
จริง ๆ แล้วลักษณะอย่างนั้นทีมอย่างนั้นจะไปได้เก่งกว่า
รุ่งโรจน์ย้ำทิ้งท้ายว่าเมื่อดูกีฬาแล้วต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง
จะยิ่งทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นทุกครั้ง
เพราะเมื่อสิ้นสุดเสียงนกหวีดการแข่งขันจบลง
จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงอะไรต่อไป
และถ้าเราไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา มันพัฒนาตัวเอง
ชีวิตต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ธีรวัตรอัธนาครายงาน